โดนเปรียบเทียบโดนวิพากษ์วิจารณ์ไม่หยุดเลยนะคะ
สำหรับสาวลำไยหายทองคำ
วานเขาไปแถลงคอนเสิร์ตใช่ไหมเสือพบสิ่ง
ต้องเรียกว่าเป็นลูกทุ่งสาวอินดี้นะคะ
ยิ่งอยู่ไปเนี่ยยิ่งสวยวันสวยคืนเลยคุณ

ไหนเจอปัญหาน้ำรั่วซึมซะแล้วค่ะ
ส่วนตัวชี้แจงในเรื่องกรณีการทำศัลยกรรมด้วย

ว่าน้องอาร์มชุติมาเนี่ยเพื่อนซีมาก่อนเนี่ยนะคะ
เห็นว่าน้องอาร์มก็ไปทำศัยกรรมมาเหมือนกัน
ลำไยจะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ

หนูไม่ได้ทำตาสองชั้นเดอร์คือทำแต่จมูกกับจัดฟันอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็อาจจะมีค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เช็คเหมือนกับ
อาจจะมีคนแบบทำคางมาไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาก็บอกว่ามันมันเจ็บมันเจ็บมากเลย

พยายามทำให้เหมือนเหมือนก๊อปปี้เราอะไรอย่างนี้ อ๋อไม่

ใช่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ
มีความสวยแตกต่างกันความสามารถก็แตกต่างกัน

มีหมอไหนในประเทศไทยที่คุณยังไม่ได้เข้าพบบ้างบอกมา
หมอดูอันนี้แซวเล่นนะคะมาดูกัน